ที่เรื่องเหล้าคุณผู้ชมขาเหล้าที่กินเข้าไปแอลกอฮอล์นี่แหละ เขาบอกว่ามันคือน้ำเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนความคิดของเราเปลี่ยนให้เรามีสติน้อยลงและที่สำคัญเขาบอกว่าเวลากินเหล้าเนี่ย คนจะชอบคิดว่าเราเป็นอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้เหมือนกับชายชาวเมียนมาแก๊งนี้ค่ะอืม อืมอาอืมเออ เขานั่งก๊งเหล้ากันอยู่ช่วงสงกรานต์
เมาได้ที่เลยกำลัง ร้อนๆเลยจู่ๆอยากจะลงน้ำอยากจะไปเป็นชาวประมง ไปหาปลาหน่อยค่ะอยากจะหาปลามาแกล้มเหล้าแล้วคราวนี้เขาทำไงเขาไปมุดท่อซีเมนต์คุณผู้ชมค่ะครับอืม
ที่มันอยู่ฝังในลำน้ำสุดท้ายออกไม่ได้ติดอยู่ในนั้นสี่ชั่วโมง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

อุณหภูมิสูงเกือบสี่สิบองศาบวกกับเหล้าขาว

ก็เลยทำให้ร้อนแล้วก็ลงเล่นน้ำกัน
ผู้ตายบอกว่าอยากจะหาปลา

หาปลามาแก้มเหล้าเดี๋ยวเขาลงไปเอง

หายไปเกือบสามสิบนาทีไม่ออกมาจากท่อ

แต่ก็ไม่มีใครที่มุดตามเข้าไปช่วยในท่อนะครับ
วิ่งขึ้นบกไปช่วยคนอื่นมาเรียกกันมาค้นหา

แล้วก็มีดินโครนปิดอยู่ด้วยค่ะ

สุดท้ายเพื่อนคนนี้กลายเป็นศพนั่นเอง

สามคือพื้นที่มันอันตราย
คุณมุดเข้าไปคุณไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรอยู่

แต่เวลาคนเมาก็ชอบว่าเขาจะเก่งกล้าสามารถ